ตกลงเบิกเงินกันกี่แสนกันแน่ประชาชนสงสัยอดีตพระกาโตะ
หกแสนครับ แล้วเข้าข่ายทำทีทำท่าว่าจะถูกดำเนินคดีด้วยนะ
นะฮะจากหลายกฎหมายด้วยกัน เพจสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราช
คุณผู้ชมครับ ซึ่งมีนายยุทธนาแต่งวงเขาโพสต์ข้อความระบุว่า
พี่หลวงยอมรับก่อนลาศิกขาเบิกหกแสนบาทจริง เพราะพระคนกลางเร่งมาว่า
ต้องเอาเงินไปเคลียร์เรื่องที่เกิดขึ้นรวมทั้งอ้างว่าจะเอามาเคลียร์นักข่าว
แล้วอมเงินจริงหรือไม่นะสอดคล้องกับอดีตพระกาโตะนะครับ
ล่าสุดครับให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งยอมรับว่า
ยืมเงินวัดไปหกแสนบาท สาเหตุที่ต้องยืมคือเพราะพระคนกลางน่ะเร่งมาไง
ว่าไม่มีเจตนาจะยักยอกเงินแล้วก็เตรียมนำเงินไปคืนในวันที่ห้าพฤษภาคมนี้
แต่เมื่อเกิดเรื่องเป็นแบบนี้แล้วตั้งใจจะเอาเงินไปคืนวันนี้เลย
ว่าไม่มีเจตนาโกงนะ ประเด็นการยืมเงินหกแสนบาทเนี่ยครับ
ทำให้กรณีนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่า ผู้มีสิทธิในการเบิกบัญชีวัดนี้
คุณผู้ชมมีสามคน หนึ่งอดีตพระกาโตะในฐานะรักษาการเจ้าอาวาส
สองช่างบ่าวสามลุงโชคดี นะครับจะต้องลงลายมือชื่อเบิกสองในสามรายชื่อ
แล้วครั้งนี้ใครเซ็นบ้างอะหนึ่งอดีตพระกาโตะสองช่างบ่าวนะครับ
ส่วนเหตุผลการเบิกเงินนายอดีตพระกาโตะเนี่ยนะแจ้งบอกว่า
ไม่ได้ให้รายละเอียดบอกยืมไปทำธุระนั่นสำหรับการยืมเงินหรือการนำเงินวัดออกไปใช้
คุณผู้ชมทีมข่าวไปสอบถามนายนิติธรแก้วโตหรือว่าทนายเจมส์
ก็ให้ความรู้ทางกฎหมายบอกว่า เมื่อการเบิกไม่ได้ทำเพียงลำพัง
น่าสนใจว่าคดีนี้อาจเข้าข่ายช่อกงหรือลักทรัพย์โดยใช้กลอุบาย
เงินวัดหกแสนบาทเนี่ยนะหากเบิกถอนคนเดียวอาจเข้าข่ายยักยอก
แต่เมื่อมีผู้ร่วมลงชื่อเบิกเงินอาจเข้าข่ายร่วมกันช่อกงอย่างที่นำเรียนไป
ก็ต้องมาพิสูจน์แล้วว่าผู้ร่วมลงชื่อเบิกนั้นน่ะ
มีส่วนได้เสียกับทรัพย์ดังกล่าวหรือไม่ซึ่งหากมีการโน้มน้าวให้อีกบุคคลหนึ่ง
ร่วมลงชื่ออาจเข้าข่ายลักทรัพย์โดยใช้กลอุบายไงนะครับ
สำหรับคดีนะครับมีอัตราโทษเนี่ยนะครับจำคุกสามปีปรับ หกหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับแต่น่าสนใจว่าคดียักยอกทรัพย
ช่อโกงเนี่ยมันยอมความกันได้นะแต่คดีรักทรัพย์โดยใช้กลอุบายเนี่ย
มันยอมความไม่ได้ใช่ไหมครับทนายเจมส์ครับ ให้อีกหลาย ๆ คนเนี่ย มาลงลายมือชื่อร่วมด้วย เพื่อที่จะเบิกถอนเงินก้อนนี้ออกไป เท่ากับว่าเขาไม่มีไม่มีสิทธิ์ครอบครองในทรัพย์นี้นะการที่จะได้เงินออกไปเขาต้องไปหลอกอีก
หรือให้ข้อเท็จจริงที่ไม่ถูกต้อง นะครับเพื่อให้อีกคนนึงเนี่ยยอมลงลายมือชื่อในใบเบิกถอนเงิน มันก็จะตีว่าจะเป็นฉ้อโกงหรือเป็นการลักทรัพย์โดยใช้กลอุบาย
ต้องถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นการยืมโดยโดยที่วัดอนุญาตให้ยืมเนี่ย

แต่มันอาจจะเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมแค่นั้นเอง
เพราะว่าอะไรฮะเงินของวัดมันคือเงินที่ญาติโยมบริจาคมา
ทนายเจมส์ยังตั้งข้อสังเกตอีกแล้วคุณผู้ชม

ทนายเจมส์ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ก็วัดเป็นศาสนสถาน

เงินบริจาคเงินทำบุญเพื่อธรรมนุบำรุงศาสนสถาน
ย่อมมิได้มีเจตนาให้เอาไปใช้อย่างอื่นไม่ใช่หรือ
พออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือว่าปปนะฮะสั่งการแล้วให้ตรวจสอบข้อที่จริง
เบิกถอนเงินของวัด หากพบการกระทำของอดีตพระกาโตะ
คืออยู่ในตำแหน่งไงครับเป็นรักษาการเจ้าอาวาสไงครับคุณผู้ชมฮะ
ฉะนั้นมันจะเข้าประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ฐานเป็นเจ้าพนักงานนะครับเบียดบังทรัพย์นั้นไปเป็นของตนหรือไม่
นี่แหละครับผมอ่านให้ฟังพอเข้าใจแบบนี้
แต่ล่าสุดก็เอาเป็นว่า รักษาการเจ้าอาวาส

สำหรับเงินหกแสนบาทนี้แต่